เมื่อคืนเขาให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนนำลูกเนี่ยไปทิ้งในแม่น้ำเองนะครับนะฮะ
ก็สาเหตุก็เกิดจากเขาบอกว่านะฮะอันนี้คำให้การเขาก่อนนะฮะ
เขาบอกว่าเขาอุ้มลูกแล้วลูกพลัดตกลงจากมือนะครับนะ
เมื่อตกลงไปที่พื้นเนี่ยลูกก็มีอาการชักนะครับ
จากนั้นเขาก็ตกใจนะฮะก็เลยไม่ทราบจะทำยังไงก็เลยเอาลูกไปทิ้งน้ำนะฮะ
ซึ่งซึ่งในส่วนคำให้การเหล่านี้นะฮะวันนี้เอ่อ
เก้าโมงเช้าเนี่ยนะฮะเราจะ สอบสวนในรูปแบบของสหวิชาชีพนะฮะ
แล้วก็สอบสวนรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวน ว่าประเด็นที่เด็กเสียชีวิตเนี่ย
เด็กเสียชีวิตยังไงแน่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ย
เสียชีวิตก่อนที่จะไปทิ้งน้ำแน่นอนนะครับนะฮะ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจากข้อมูลของอนามัยนะครับ
ในพื้นที่อนามัยเขาก็ ซึ่งเราได้มีการสอบเข้าสำนวนไปแล้วนะครับ
อนามัยเขาก็บอกว่า น้องนี่นะครับแต่ตอนที่คุณแม่พามาหาหมอเนี่ย
มีไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศานะฮะซึ่งอนามัยเขาก็บอกแล้วว่า
ให้รีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดนะครับ
ว่านิ่มเนี่ยก็ไม่ได้พาไปรักษานะครับทีนี้
ส่วนนี้เนี่ยเราก็สันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่าเด็กอายุขนาดแปดเดือนนะครับนะ
เมื่อไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศาเนี่ยยังไงก็ต้องชัก
แล้วก็อาจจะถึงแก่เสียชีวิตนะครับนะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวประเด็นส่วนนี้เดี๋ยวเราจะสอบให้ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อวันนี้เราก็เอานักประดาน้ำนะครับ
จากกองคับการตำรวจน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยในการงมหาศพนะฮะ
งมหาศพของของเด็กนะฮะ นะครับทั้งหมดนะครับ
เพื่อเพื่อจะปูพรมค้นอีกทีหนึ่งนะครับ นะ เพราะฉะนั้น เอ่อเดี๋ยววันนี้เนี่ย ค่ะ ท่านคะ
ในเรื่องของการสอบสวนก็จะพยายามจะปิดให้ได้วันนี้รวมถึงการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
จุดที่เป็นแม่น้ำเนี่ยค่ะมันอยู่ห่างจากบ้านเยอะไหมคะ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
แล้วที่รับสารภาพนี้รับสารภาพตั้งแต่วันไหนครับหรือว่ารับสัมภาษณ์สดๆ
มื่อวานเมื่อวานเมื่อคืน ครับเมื่อคืนเมื่อคืนครับ เมื่อวานนะฮะ เมื่อคืนเลยใช่ไหม เออถ้า
รองครับแล้วได้ถามเรื่องคราบเลือดไหมฮะว่ามาจากไหนกันแน่ครับ
ถ้าหากว่าพลัดทำลูกตกลงน้ำเนี่ยเอ๊ะแล้วคราบเลือดของเด็กอะ
มายังไงฮะ ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเราจะเอามา
มาซักรายละเอียดทั้งหมดและให้นำชี้นะครับอ่าพร้อมทั้งวันนี้ผมก็สั่งทั้งกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับ
ในการค้นนะครับในการค้นทางน้ำแล้วก็ให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
มาร่วมในการ ตรวจจุดต่างที่เขาชี้ด้วยนะครับ
นะว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะก็จะทาบไปกับเขาเลยนะครับ
นะฮะ วันนี้นะครับผม ท่านครับแม้ว่านางสาวนอหนูเนี่ยเขาจะ รับสารภาพ
แต่พยานแวดล้อมพยานหลักฐานที่ตำรวจมีก่อนหน้านี้
มันแน่นหนาพอที่จะเอาผิดได้ไหมครับ วันนี้ คือข้อมูลที่เรามีนะครับนะ
วันนี้เรามีข้อมูลทั้งพยานบุคคลมันคือมันเป็นพยานแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
รวมถึงข้อมูลเรื่อง การเคลื่อนไหวของเขาทางโทรศัพท์นะฮะ
พิกัดของเขาในเรื่องของโทรศัพท์ ก็สอดรับกันทั้งหมดนะครับ
รวมถึงเรื่องการรายงานของเครื่องจับเท็จนะครับ
ก็ยืนยันสอดคล้องกันว่านิ่มเนี่ยให้การโกหกตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
นะวันนั้นวันนี้พยานฐานเนี่ยเรามีพยานฐานที่เพียงพอนะครับนะ
ส่วนประเด็นสำคัญก็คือศพเด็กนะครับวันนี้เรากำลังไล่ค้นหาอยู่
ก็จะเริ่มทำการค้นหาในวันนี้นะครับหลังจากที่เราค้นหาไปแล้ว
ในคราวก่อนแต่เป็นการค้นหาในวงกว้างนะครับ
เมื่อวันนี้เขารับเนี่ยให้เขาชี้จุดให้เห็นนะ
เราจะจะตีวงจากจุดนี้ไปนะครับ ครับผมค่ะท่านคะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยแม่เด็กระบุไหมคะ
ระบุระบุฮะเดี๋ยวคืออย่างนี้ในไทม์ไลน์เนี่ย

วันนี้จะต้องซักละเอียดจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ได้
วันนี้ผมการสอบสวนผมจะให้จบในวันนี้นะครับ
รวมถึงการแจ้งข้อเก่าหาด้วยนะครับ ครับผม ค่ะ
ท่านครับอีกสักคำถามหนึ่งฮะ ท่านครับ
โอกาสที่จะเจอน้องต่อเต่ามีมากแค่ไหนนะครับในมุมมองของท่านฮะ
วันนี้ผมก็บอกว่าค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งหลายวันนะครับหนึ่งหลายวันแล้วนะครับ
แล้วก็อีกอย่างกระแสน้ำแรงนะครับนะฮะ
ของเด็กเนี่ยแค่แปดเดือนเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเด็กอยู่ในแม่น้ำเนี่ยนะครับ
สัตว์น้ำเนี่ย ทั้งแพะทั้งอะไรเนี่ย
วันนี้การค้นหาแต่ยังก็ต้องต้องทำเต็มที่นะครับ
แต่ถามว่ายากกว่ายากกว่าส่งผู้ใหญ่แน่นอนนะครับนะฮะ